ที่จังหวัดชัยภูมิครับคุณผู้ชมมีการจัดงานชาปนกิจศพของคุณแม่ นิชาพัฒน์ ค่ะ
แต่ทีนี้งานของท่านน่าจดจำแม้กระทั่งในช่วงชีวิตสุดท้ายของท่านเลย
เพราะว่ามีช้างมาเต้นในงานด้วยครับ
ดอมช้างมันเต้นท่านี้ได้ด้วยเหรอ?
มันงัดเป็นด้วยคุณผู้ชมฮะ
เจ้าตัวน้อยเนี่ยเป็นช้างวัยสามปี
อยู่ข้างกัน มาเต้นโชว์หน้าเมนครับวัดอินทรีสังวรวนารามที่บ้าน
ห้วยหลัวอำเภอเมืองชายภูมิมาร่วมส่งดวงวิญญาณคุณแม่นิชชาพัฒน์
หงเจริญซึ่งท่านเนี่ยเสียชีวิตด้วยวัยหกสิบหกปีแล้วคุณแม่นิชาพัฒน์เป็นแม่บุญธรรม
ของเจ้าตัวน้อยครับของลูกช้างตัวนี้แหละเอ้ามันเป็นยังไงคือช่วงที่คุณแม่นิชาพัฒน์
ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็รับเจ้าตัวน้อยมาเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ดูแลแม่ช้างมาด้วย
แม่ช้างเนี่ยวัยยี่สิบสี่ปีแล้วก็ดูแลทั้งแม่ทั้งลูกมาโดยตลอดเลย คุณแม่นิชาพัฒน์
ซื้ออาหารช้างให้เดือนละหนึ่งคันรถสิบล้อคุณผู้ชมฮะ
ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนี่ทุกเดือนเลยนะ
ซื้อมาทุกเดือนทุกเดือนต่อเนื่องเป็นระยะเวลาเกือบสามปี
คิดคิดดูแล้วสองแสนน่าจะมี
เมื่อคุณแม่นิชาพัฒน์ท่านเสียชีวิตครับ
ทางคณะแสดงช้างแสนรู้บ้านค่าย
ก็นำช้างมาแสดงร่วมส่งวิญญาณด้วย
มีทั้งอะไรล่ะช้างตีกอล์ฟก็มี

โอ้โหอ้าววืดรอบแรกวืดก่อน

มีช้างหกเขมรด้วยครับค่ะ

มีช้างหกเขมรโชว์ก็มีเหมือนกัน
แล้วก็มีโชว์ช้างเต้นตามเพลงเมื่อสักครู่งัดทางงัดนะฮะ
ก็เรียกเสียงปรบมือจากผู้ร่วมงานกว่า ห้าร้อย คนได้เป็นอย่างดีเลย
ส่วนพิธีชาปนกิจศพคุณแม่นิชาพัฒน์นอกจากการแสดงช้างแล้วนะคุณผู้ชม
อีกอย่างที่สะดุดตาครับคือพวงหลีดฮะ
พวงหลีดที่บรรดาญาติเพื่อนสนิทส่วนราชการห้างร้าน
และคนที่รู้จักกับคุณแม่นิชพัฒน์นำมาร่วมไว้อาลัยเนี่ยนะ
ส่วนใหญ่นี่ฮะเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดต่างกว่าสี่สิบพวงคุณผู้ชม
คือคุณแม่นิชาพัฒน์ก่อนท่านก่อนท่านเสียเนี่ยนะท่านสั่งเอาไว้
ว่าพวงหลีดของคนที่จะมาร่วมงาน
ท่านขอเลยขอให้เป็นพวงหลีดพัดลมไฟฟ้า
เพราะว่าพอเสร็จพิธีครับจะได้เอาไปบริจาคต่อ
ไม่จำเป็นฮะ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ค่ะ
จะเอาไปบริจาคให้กับวัดให้โรงเรียนต่างที่ขาดแคลน
จะได้ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป